ได้ประกันตัวหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ
คุณผู้ชมทีนี้พาคุณผู้ชมไปเยี่ยมอาการ
คนไทยที่เดินทางกลับมาจากอู่ฮั่นกันหน่อยนะคะ
คนนี่อยู่ที่อาคารรับรองของกองทัพเรือส่วนอีก
สี่คนอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์นะคะ
ต้องดูแลอาการเพราะว่ามีไข้ด้วย อ่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของเราแล้วก็เป็นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยมีการวิดีโอคอลคุยกับตัวแทนคนไทย ค่ะ
ที่ยังถูกกักอยู่ที่เรือนรับรองดูอาการนี่ไงสีหน้ายิ้มแย้มแบบนี้นะคะ
นี่ ปากไม่เห็นแต่ตารู้ว่ายิ้ม แล้วจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีออกตัวก่อนเลย
ขอโทษ ขอโทษที่ไปรับช้านะ ทีนี้ถามว่าตัวแทนคนไทยเนี่ยเขาร้องขออะไร
บอกว่าอยากได้โทรศัพท์มือถือเอาไว้ติดต่อสื่อสารกับพ่อแม่พี่น้อง
เพราะฉะนั้นแล้ว นายกให้หรือเปล่าไม่รู้นะคุณผู้ชม
แต่ว่าอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งมาก

ขอโทษทีเพราะว่าเราใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้กลับมาได้นะ
แต่ขณะนี้ทุกคนก็มาถึงประเทศไทยแล้วก็รู้สึกมีความสุขไหม

เหลือเหลือเหลือระยะหนึ่งเนาะเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านใช่ไหม

ที่นี่เขาทีมงานเขาดูแลดี

ความสุขดีครับ ก็
ถือว่าพักผ่อนชายทะเลสักไม่กี่วันเนาะ ครับ
เดี๋ยวก็ได้คุยคุณพ่อคุณแม่กลับบ้านนะได้ใช้เวลา ให้ให้ปลอดภัย
ก่อน โทรศัพท์ครับเขายังไม่ให้เลยครับ ได้ จะคุยกับพ่อแม่ครับ เออ เราก็
ถึงตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้ อยากให้อะไร
อยากได้โทรศัพท์ คือการติดต่อ บ้านเพื่อนแล้วก็หรือว่า เอ่องานนะครับ โทรศัพท์ครับ ติดต่อโทรศัพท์ อืม
บางทีมันไม่สะดวกคือเราไม่รู้ว่าเขา หาเราหรือเปล่า
เรามาถึง พวกผมกลับมาถึงก็ไม่ได้ติดต่อก็ดูอาการไว้เขาบอกว่า

มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งของนายกรัฐมนตรีของเรานะคะ
ส่งมินิฮาร์ดส่งมินิฮาร์ดให้ด้วย
แล้วก็ถามน้องว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมไหม

แต่คนไทยทั่วประเทศบอกว่านายกอยากได้หน้ากากเพิ่มเติม
เอาที่ไม่ขายเกินราคาด้วย

ค่ะมาดูตัวเลขผู้เสียชีวิตล่าสุดกันหน่อยนะคะ
เช้านี้นะคะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบห้าศพนะคะ
เฉพาะในประเทศจีนตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อมันก็เพิ่มขึ้นนะ
เพิ่มขึ้นทั้ง สามพันหกร้อยห้าสิบสอง รายยอดรวมเฉพาะในจีนตอนนี้นะคะ

ส่วนในอาเซียนค่ะสิงคโปร์พบผู้ติดเชื้อมากที่สุด
ตอนนี้แซงไทยขึ้นไปแล้วนะยี่สิบแปดราย
ไทยอยู่ที่ ยี่สิบห้า รายด้วยกัน
จำนวนผู้ติดเชื้อในจีนและอีก ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกตอนนี้นะคะ
เอาโดยรวมทั้งโลกเลยนะยอดทั้งโลกตอนนี้นะคะ
ยอดผู้ติดเชื้อ สองหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ